ดูความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีของหญิงสาววัยสิบหกปี
แม่เนี่ยมีเพื่อนมาขอบอกว่ามีนายจ้างที่กรุงเทพ
ต้องการสาวใช้ไปทำงานที่บ้านก็ให้ลูกไปนะครับ
ไปแล้วก็หายไปเลยติดต่อไม่ได้ตามหาอยู่ห้าปีเกือบหกปี
ที่สุดแล้วก็มีคนโทรมาให้ข้อมูลรวมทั้งบอกว่าลูกสาวเองก็มาเข้าฝันด้วย
ไปขุดเจอหลุมศพที่จังหวัดเพชรชบุรีนะครับ

นางสาวกฤษณาสุวรรณพิทักษ์หรือโมนา
เป็นนายจ้างของผู้ตายนะครับ
วันนี้ตำรวจแจ้งข้อหานำตัวไปส่งสาร
ล่าสุดสารให้ประกันตัวไปด้วยหลักทรัพย์ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ
หลังจากถูกแจ้งข้อหาในคดีฆ่าสาวใช้อายุ สิบหก ปี พนักงานสอบสวนกองบังคับการกองปราบปราม
วันนี้คุมตัวนางสาวกฤษณาสุวรรณพิทักษ์หรือโมนาชาวจังหวัดเพชรบุรี
ผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญาคดีทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
กรณีฆ่านางสาวจริยาศรีศักดิ์หญิงสาววัยสิบหกปีที่เป็นสาวใช้
แล้วอำพลางศพด้วยการนำไปฝังดินนานกว่าห้าปี
ขออำนาจศาลฝากขังผลัดแรกเป็นเวลาสิบสองวันตั้งแต่วันที่หกถึงสิบเจ็ด
พฤศจิกายนนี้เนื่องจากการสอบสวนยังไม่แล้วเสร็จ
ผลการตรวจสอบประวัติการต้องโทษด้วย เป็นการรอผลจากทาง
กองทะเบียนประวัติอาชญากรรมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ด้วย
คดีนี้พนักงานสอบสวนได้ขอคัดค้านการให้ประกันตัวผู้ต้องหานะครับ
เนื่องจากเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนี
เพราะผู้ต้องหามีประวัติการเดินทางไปต่างประเทศ
อีกทั้งเกรงว่าถ้าได้ประกันตัวไปจะออกไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
เพราะว่าพยานบุคคลส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่
แล้วผู้ต้องหาก็มีครอบครัวและมีญาติพี่น้อง
อยู่ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีจุดที่พบศพด้วย
คุณผู้ชมคะมาดูเนื้อหาของคำร้องฝากขังกันหน่อยนะคะ
ระบุพฤติการโดยสรุปแบบนี้ค่ะ
เมื่อประมาณเดือนกุมภาพันธ์
นางสาวจริยาได้ไปทำงานเป็นแม่บ้าน
ให้กับนางสาวกฤษณาผู้ต้องหา
หมู่บ้านแห่งหนึ่งในเขตจตุจักรกรุงเทพ
ต่อมานะคะต้นเดือนเมษายนปี สองพันห้า
ผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายนางสาวจริยา
โดยใช้กระป๋องสเปรย์ยาวประมาณหนึ่งฟุต
ทุบตีที่ศีรษะหลายครั้ง
หลังจากนั้นใช้กระบองพลาสติกแข็งทุบตีที่ขา
แล้วก็ใช้ที่หนีบผมขณะที่กำลังร้อนนะคะ
จี้ตามลำตัวนางสาวจริยาจนได้รับบาดเจ็บ
และเสียชีวิตลงที่บ้านหลังนี้เมื่อเวลา
เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายนปีเดียวกันนะคะ ครับ
ต่อมาค่ะผู้ต้องหาก็ได้ร่วมกับนางสาวปรารถนาท่วมทรัพย์
นายปราโมทและนางสาวปนัดดาสุวรรณพิทักษ์
นำศพไปฝังเอาไว้ที่ใต้ต้นตาล
รั้วด้านนอกของบ้านในอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี
เพื่อเป็นการปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตาย
พนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหาทำร้ายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และชั้นสอบสวนผู้ต้องหาให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาค่ะ
ที่เป็นการแจ้งข้อหาทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ไม่มีข้อหาเรื่องของการปิดบังซ่อนเร้นอำพลางศพเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้านับจากวันเวลาของการแจ้งความคดี
เกี่ยวกับข้อหาการอำพลางศพมันหมดอายุความไปแล้วคุณเขียนมาสอน
หมดอายุความตั้งแต่เมษายนหกสิบที่ผ่านมา
ญาติของนางสาวกฤษณาวันนี้ได้ยื่นหลักทรัพย์เป็นเงินสดจำนวน สองแสนห้าหมื่น บาทขอประกันตัวนะครับ
ซึ่งสารพิเคราะห์แล้วก็มีคำสั่งให้อนุญาตประกันตัวได้ในวงเงินดังกล่าว
แต่กำหนดเงื่อนไขก็คือห้ามเดินทางออกนอกประเทศ
จนกว่าสารจะอนุญาตนะครับ
จันทิราศรีศักดิ์มารดาของผู้ตายยอมรับว่าดีใจที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มคนร้าย

เพราะตลอดห้าปีที่ตามหาลูกสาวต้องทนทุกข์และทรมานมาก
และยิ่งได้ยินคำให้การของผู้ต้องหาที่ระบุว่าไม่ได้ตั้งใจฆ่าให้ตาย
ซึ่งไม่สอดคล้องกับพฤติกรรมที่มีการทำร้ายร่างกาย

อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
แม่ก็เข้าใจในกระทรวงยุติธรรมเวลานี้ค่ะ
เพราะว่าคนผิดต้องได้รับโทษจริงค่ะ
ที่ผ่านมาก็แม่ทรมานพอสมควร
แต่วันนี้คนผิดต้องได้รับความทรมานเหมือนกันค่ะ
เขาก็บอกว่าไม่ตั้งใจพังมือ
แต่แม่ไม่เชื่อใจว่าเขาแค่พังมือค่ะ
เพราะน้องกระดูกแตกหลายส่วนเหลือเกินค่ะ
เชิงการซี่โครงหรือ สะโพกอะไรประมาณนี้ค่ะ

กว่าน้องจะขาดใจตายนี่มันก็ทรมานมาก ค่ะ

ถึงที่สุด

แต่คุณแม่ก็มั่นใจแหละว่าเป็นลูกนะครับ
ทางคุณยันทิราก็ยังได้กล่าวขอบคุณ
มูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี

ที่ช่วยเหลือดำเนินการจนสามารถนำไปสู่การจับกลุ่มคนร้ายได้
พร้อมกับยืนยันว่ายังเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม
ว่าจะให้ความเป็นธรรมกับลูกสาวของเธอได้